คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้งานเข้าสิครับ
เพราะว่ามีคลิปเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียล

ไปอยู่บนหลังรถกระบะของตำรวจ

ดูคลิปกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูว่า

ไปดูคลิปกันนะฮะ

แต่ว่าข้อความคำวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย

ก็เขาบอกว่าโอ้โหสนุกสนานกัน

บนรถตำรวจทำแบบนี้ได้ยังไงนะครับ

ก็เป็นรถตำรวจของสพแม่เปิ่น
ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ทีมข่าวทีนี้ก็ต้องตรวจสอบเรื่องนี้แหละฮะ
เพราะว่าคนวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม
ในการที่นำรถของทางราชการมาใช้ในงานแบบนี้

บริเวณท้ายรถมีการเต้นกันอย่างสนุกสนานกันแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะทางทีมข่าวของเราสอบถามไปยัง
บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์
พลตำรวจตรีระพีพงศ์สุขภัยบูล
ว่าท่านครับเรื่องนี้มันเป็นยังไงนะ
คนเขาด่าเต็มฟีดเต็มโลกโซเชียลเลยนะฮะ
จะชี้แจงจะแก้ตัวว่ายังไงบ้างครับ
คือทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนะ
ผู้การจังหวัดถึงกับเต้นเหมือนกัน

เมื่อวันที่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
คือทางตำรวจของสพแม่เปิ่นจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะฮะ
ได้รับ อะไรนะได้ ได้รับเรื่อง การร้องขอของผู้ใหญ่บ้าน ค่ะ
ที่ขอให้ตำรวจมาช่วยอำนวยความสะดวก

แล้วก็นำขบวนในพิธีแห่นาคนะครับ
ทีนี้ครับตำรวจก็มาช่วย
ในการทั้งจัดการจราจรและนำขบวนนะครับ

ตำบลแม่เปิลอำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์

เพื่อไปยังตลาดสดประชารัฐหมู่๕
ที่ตำบลแม่เปิลนะครับคือไม่ไกลมากหรอกนะฮะ

สุวรรณประทีพพนักงานสอบสวนสพแม่เปิล

พานุพงศ์ผาดีพบหมู่ปรับปรามสพแม่เปิล
แล้วก็สิบตำรวจตรีวัฒนาปัญญาแดง

ขับรถยนต์นำขบวนดังกล่าวนี้นะครับ

พลขับก็ทำหน้าที่
ในการที่ขับรถยนต์คันนี้ ไปนำขบวน
และทีนี้เป็นช่วงจังหวะที่ไปจอดอยู่ข้างทาง

เพื่อจะรอรถของขบวนแห่นาค

และรถนำขบวนก็จะนำไป
แต่ทีนี้มันเกิดเหตุการณ์ตรงนี้แหละครับ

นายหนึ่งลงไปอำนวยการจราจรอยู่บนถนน
ส่วนตำรวจอีกนายก็อยู่บนรถ

ขยับให้รถคันหลังเข้ามาต่อท้ายได้

คือทีแรกเขาบอกว่ามาขอนั่งประมาณสองสามคนก่อน
พอมาขอนั่งเสร็จแล้วพอนั่งเท่านั้นไม่พอ
วัยรุ่นมีการเรียกเพื่อนมากันแบบโอ้โหเพียบเลยทีนี้
ใช่ครับคือมาขอนั่งแบบนี้
แล้วก็ตอนแรกก็นั่งกันอย่างเรียบร้อย
และทีนี้ฮะรถตำรวจค่อยเคลื่อนไป
วัยรุ่นอยู่ลุกขึ้นแล้วก็เต้นแล้วก็รินเหล้า
แล้วก็มีเพลงเสียงดังจากรถหน่วนรถแห่น่ะ

ทีนี้ตำรวจซึ่งเป็นพลขับก็ขับอยู่

แล้วก็เขาบอกว่าตอนแรกก็เห็นนั่งกันเรียบร้อย

ส่วนตำรวจอีกนายก็นู่นทำหน้าที่โบกไม้โบกมือโบกอำนวยการจราจรอยู่
ทีนี้พอรถจอด ตำรวจที่เป็นพลขับก็ลงมาเตือน
บอกไอ้น้องลงมา มันน่าเกลียดอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้

ทีนี้ครับทางผู้การจังหวัดก็รับหนังสือชี้แจง
จากตำรวจทั้งสองนายแล้วก็จากสพแม่เปิลเรียบร้อยแล้ว
ก็ต้องมีการพิจารณาแต่อย่างไรก็ตาม
ก็ต้องตั้งคณะกรรมการนะขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับค่ะ
นี่คือคำชี้แจงทั้งหมดของทางตำรวจ
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะให้รถคันนี้เป็นรถแห่ด้วย
แค่ไปเป็นรถนำของตำรวจเท่านั้นเอง
โอ้แต่ภาพมันแบบน่าเกลียดไงคุณ
ใช่คือคลิปออกมาสั้นคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
ว่ามันกลายมาเป็นใช้รถตำรวจในการทำแบบนี้เหรอ